จังหวัดแพร่เนี่ยเกิดเรื่องแปลกขึ้นค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคือเป็นสับปะเหลอจิตอาสานะคะ
ขังสามีไว้ในบ้านแล้วพาตัวเองไปที่วัด

คิดจะฆ่าตัวตายวิธีการคือนั่นเห็นไหมคะ
ปลายเท้ามีอะไรกระปุกยาพารากรอกหมดกระปุกเลยค่ะ
ประมาณนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นลองดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณพิมอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
เธอเป็นสับปะเรอเป็นจิตอาสาค่ะ
นี่มานอนอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้คือวัดแพร่ธรรมรามนะคะที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
ก็คือคุณวัดเล่าให้เราฟังบอกว่าคือหลังจากที่รู้ว่าภรรยามาตรงเนี้ยก็เลยไปแจ้งกู้ภัยค่ะให้มาช่วยแล้วสามีก็คือคุณวัดเนี่ยเล่าบอกว่าถูกคุณพิมพ์เนี่ยขังไว้ในบ้านแล้วคุณพิมพ์เนี่ยก็หนีออกไปที่วัดนอนอยู่ในเตาเผาไม่แน่ใจนะคะนี่นี่นี่
กราฟิกมีด้วยไม่แน่ใจว่าอะไรดลจิตดลใจหรือไม่อย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนกู้ภัยไปถึงจะช่วยคุณพิมพ์ออกมาเนี่ยนะคะคุณพิมพ์เธอเกิดอาการคลุ้มคลั่งบอกว่าไม่อยากอยู่แล้วอยากตายค่ะ อยากตายต้องใช้พระมาเกลี้ยกล่อมนะคะพระก็มาช่วยเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เโอ้ ป็นผลค่ะ สามีคุณพิมพ์บอกว่าจริงๆแล้วอ๋อรู้สาเหตุแล้ว คุณพิมพ์เป็นผู้ป่วยจิตเว
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันล็อกตัวนะคะอุ้มคุณพิมพ์ไปที่โรงพยาบาลนี่ตะโกนฉันอยากตายแบบนี้นะคะ พระลูกวัดที่ไปช่วยเกลี้ยกล่อมเล่าให้เราฟังบอกว่าคือคุณพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญมาที่วัดเนี้ยบ่อย แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้การเป็นสัปเหร่อเผาศพจากสัปเหร่อท่านก่อนเมื่อปีที่แล้วคุครับ ณพิมพ์เนี่ยมาขออนุญาตเจ้าอาวาสบอกว่าอยากจะทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อจิตอาสาเจ้าอาวาสก็อนุญาตให้ทำนะคะเพราะคิดว่าเออถ้า
ได้เห็นเตาเผาศพได้เห็นการเผาศพจะช่วยขัดกล่าวจิตใจอาการป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่เปล่าเลยค่ะสิ่งที่เจ้าวาดคิดไม่ใช่เลยจู่คุณพิมก็มีอาการกำเริบขึ้นนะคะมีอาการกำเริบขึ้นอันเนี่ยในมุมของวิทยาศาสตร์คือเธอเป็นผู้ป่วยจิตเวทแต่ถามว่าในมุมความเชื่อมีไ

หมากฟูข้าวแล้วก็กล้วย
แต่นี่แกเอาน้ำโค้กกับเอ็มร้อยไปเลี้ยงเตา
บ้านคิดว่าน่าจะเพราะเหตุนี้ใช่ไหมคะครับ
ก็คือเขาจะใช้สูตรที่ไม่เหมือนกับ
ครับไม่เหมือนแบบคนทั่วไป
เป็นนมอะไรพวกนี้เลี้ยงเตา ความเชื่อ

แต่ว่าเรื่องของอาการป่วยก็ต้องให้คุณหมอดูแลนะคะ
ตอนนี้เธอถึงมือคุณหมอแล้ว
คุณหมอก็ตรวจประเมินอาการสาเหตุที่ทำให้กำเริบเชื่อว่าเพราะขาดยา

ผู้ป่วยจิตเวทนี่คือขาดยาไม่ได้นะคะ